จริงแล้วตำรวจมีอำนาจในการสั่งอายัดบัญชีไหมคะ?

เป็นการสั่งอายัดโดยใช้อำนาจตามกฎหมายหรือขอความร่วมมือกับทางธนาคารคะ
ก็เป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานฮะ

บัญชีตอนนี้นะคะ เอ่อก็ ผมไม่ทราบนะฮะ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
ตามกฎหมายหรือเป็นแค่การขอความร่วมมือ เท่านั้นผมบอกผมบอกมีไงครับ เอ๊ะผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
คุณจอมขวัญครับคดีแบบนี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ
คนทำสมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย

แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้
ก็คืนเขาไปมันก็จบนะฮะ
มันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ
ในเมื่อเจ้าของลอตเตอรี่มาแจ้งมาแจ้งว่าลอตเตอรี่เขาหายแล้วตำรวจเก็บได้
เอาไปขึ้นเงินนะครับ
ผมก็อยากจะเออในเมื่อเป็นตำรวจก็อยากจะคุยว่า
มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นยังไงก็ได้ทั้งสอบถามเขา
เพราะผม เชื่อว่าพื้นฐานของคนที่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ ค่ะ

อันดับหนึ่งที่ต้องมีคือความยุติธรรมครับ
ผมเชื่อว่าตำรวจต้องมีความยุติธรรม
มีการย้ายผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรเมืองกาญนะครับ
ดังนั้นในเรื่องของการย้ายเนี่ย
มีคำถามถามหลายท่านว่าผมรู้จักกับท่านผู้บัญชาการไหมนะครับ

ตัวผมเองเนี่ยไม่รู้จักกับท่านผู้บัญชาการนะครับ
เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ
เพียงแต่ว่าเหตุของเรื่องเนี่ยก็เกิดจาก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของผมหาย

ถ้าเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงนะครับ
ท่านผู้บัญชาการถูกย้ายด้วยเรื่องของกรณีคดีหวยสามสิบล้านนี้
ตัวผมเองก็ต้องกราบขอโทษนะครับ
ทุกวันนี้เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของครูอย่างแน่นอน

แล้วก็ตามข่าวที่ออกมานี้พบตรนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยจะแถลงเองวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
แต่ทีนี้แทบจะไม่ต้องรอการแถลงข่าวแล้ว

แบบขมวดปลายทางเลยว่าตกลงสามสิบล้านเป็นของใคร

ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการให้สัมภาษณ์ของพบตรเอง
พูดถึงขบวนการพูดถึงข้อเปรียบเทียบว่า
ผลการสอบที่แตกต่างกัน
ระหว่างตำรวจภูทรภาคเจ็ดกับการทำงานของกองปราบสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้แปลว่ามีการทุจริตบกพร่องใดนะคะ
แล้วก็ท่านก็พูดซะด้วยซ้ำไปว่าดูแล้วมันก็มีขบวนการ
คือลักษณะคำพูดที่คล้ายจะเป็นการบอกคำตอบให้กับสังคมอยู่แล้ว
แทบจะไม่ต้องรอวันที่สิบแปดแต่ก็ต้องรอวันที่สิบแปดค่ะ

ตอนนี้ตำรวจไม่ว่าจะเป็นสอบสวนกลาง
หรือแม้แต่กองปราบเองก็ลำบากใจในการตอบคำถามนักข่าวนะคะ

เอกสารที่ปั๊มเป็นสีแดงว่ารับเนี่ย
แล้วก็มีข้อเสนอท้ายเอกสารที่เสนอให้มีการ ย้ายผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งท่านก็ถูกย้ายแล้วในระหว่างนี้
ก็เลยยิ่งทำให้ทราบคำตอบไปแล้ว
ว่าตกลงคงพลิกกลับมาอีกแล้วแหละนะคะ
เพราะว่าในเอกสารฉบับนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ตามอ่านในข่าวนะคะ
ก็จะมีการพูดถึงมีตำรวจอยู่หลายนายทีเดียว
ที่ต้องสงสัยต้องถูกตรวจสอบ
ว่าเกี่ยวข้องกับการเข้าไปยุ่งวุ่นวาย
กับพยานหลักฐานกับการทำสำนวนหรือไม่
ซึ่งเลยจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราอาจจะได้คำตอบแล้วซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ว่า สามสิบ ล้านเป็นของใคร แต่สุดท้ายรอ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมสมมุติเราได้คำตอบแล้ว
สิ่งที่คนอยากจะรู้คือใครบ้างที่ผิดใครบ้างที่โกหก
ใครบ้างที่จะถูกดำเนินคดีอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมเนี่ย
ก็เขียนเฟซบุ๊คของตัวเองอาจารย์ก็มาให้ความเห็น
วันนี้ก็มานะคะมากำลังเดินทางมาค่ะ
อาจารย์ก็ให้ความเห็นแล้วก็มีพูดแตะอยู่หลายประเด็น
แตะอยู่หลายประเด็นทีเดียวแม้กระทั่งประโยคใน เฟซบุ๊ค ของอาจารย์ปรเมศ
ที่บอกว่าคุณอย่าทำให้สารยุติธรรมเสียหายนะ
คุณคิดว่าคุณวิ่งได้หรือ
จำไว้นะสารไม่ใช่คนในตลาดที่คุณซื้อได้
แล้วก็ปิดท้ายด้วยกรรมจะสนอง
คือปฏิปต่อภาพกันแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแทบจะเห็นภาพทั้งหมดแล้ว
อาจารย์ปรเมฆเองก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในการ
ในการสอบคดีนี้ในการตั้งคำถามกับคดีนี้อยู่หลายเรื่อง
วันนี้แขกท่านเดียวของเราก็คืออาจารย์นั่นแหละ
กำลังเดินทางมาระหว่างนี้โฟนอินก่อนนะคะ

อาจารย์เป็นรองอธิบดีอายการสำนักงาน
ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทราชุมนุมอาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์เราห่างเราห่างกันกี่ร้อยเมตรคะ

หน้าเซ็นทรัล อาจารย์รีบมาเนอะ
ลดโลกแล้วเอาว่ามาก่อนเลยเดี๋ยวหมดเวลา
อาจารย์บอกมาเลยดีกว่าที่อาจารย์เขียนในเฟซบุ๊ค
คืออาจารย์รู้อะไรมาคะ
คืออย่างนี้อย่างนี้ผมอย่างนี้

ผมมองไปที่กระบวนการผมก็แปลกใจว่า
และอย่างที่ฟังเมื่อไตเติลเมื่อสักครู่เนี่ย
คุณครูปีชาก็บอกว่าแค่แจ้งความ

คนที่ไม่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ทำงานด้านกฎหมายอาจจะไม่เข้าใจไง
แต่คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็เริ่มงงด้วยกัน
เออทำไมมันไปถึงผู้การอันที่หนึ่ง
อันที่สองเริ่มแรกเนี่ยตำรวจต้องว่าตำรวจ ไปโรงพักตลอด
เพราะที่หลังมันมีการโต้แย้งอะไรกันไปอะไรกันมา
เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่ามีข่าวออกไปฟ้องคดี
ทำไมต้องไปฟ้องคดีเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ให้ฟัง
ประการที่สองมีพยานที่เป็นคนในศาล
คุณจอมขวัญครับคือถ้าคนเป็นพยานที่อยู่ในศาล

แต่โดยมารยาทแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในศาลไม่ควรไปเป็นพยาน
คดีมันเกิดนอกศาล ยกเว้นคดีของญาติพี่น้องตัวเอง
เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมมุติพยานอื่นไม่น่าเชื่อถือ
แล้วสารบอกว่าพยานของศาลที่เป็นคนน้องศาลน่าเชื่อถือ
ศาลก็ถูกติฉินนินทาได้ง่าย ประการที่หนึ่ง
ประการที่สองถ้าศาลไม่ถ้าศาลบอกไม่เชื่อคนของศาลเอง
ศาลก็ยิ่งโดนติฉินนินทาตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกจะเกิดความเสียหาย
แล้วพยานนี้ไม่ใช่พยานที่ปรากฏมาตั้งแต่ต้น
มันปรากฏภายหลัง มันปรากฏภายหลัง
แล้วเขาก็ต้องตรวจสอบกันแหละผมก็ไม่รู้นะว่าว่า
คนที่เป็นพยานคนนี้เขาจะให้การอย่างไร
ไม่ได้สนใจตรงนั้นสนใจแต่เพียงว่าถ้าเกิดผลคดีขึ้นมา
แล้วมีการเชื่อพยานที่เป็นคนของศาลศาลก็ลำบากใจ
ไม่เชื่อคนของศาลศาลก็ลำบากใจ
มันเหมือนกับจงใจจะไปอ้างคนในศาลออกมาไง
ที่ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยจะเสียหาย
แล้วจะทำให้สารเสียหายถ้าถ้าคุณจอมขวัญจำได้
ผมเนี่ยเดินสายในการปกป้องกระบวนการยุติธรรมมาตลอดโดยเฉพาะศาล
เพราะอย่างนั้นถ้าเราเราจะไม่เหลืออะไรเลยถ้าเราไม่มีความศรัทธาต่อกระบวนการของศาล
ทีนี้ระยะหลังเนี่ยคุณครูก็บอกสารตัดสินอย่างเดียวสารตัดสินอย่างเดียว
ถ้ามันนั่งพิจารณาแล้วมันก็แปลกๆแล้วถ้าพิจารณาให้หนักกว่านี้เนี่ยจะเห็นภาพอะไรบางอย่าง

ก็ก็ทำไมต้องไปฟ้องศาลในเมื่อถ้าเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ยนะคดีอาญาแล้วเนี่ย
ชนะคดีได้ง่าย ถ้าถูกเก็บตกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่คือผมไม่ค่อยได้เห็นนะนะ
การดำเนินคดีอาญาและไปฟ้องคดีแพ่งพร้อมๆกันโดยปกติถ้าแจ้งความร้องทุกข์แล้วตำรวจรับคดีแล้วสอบสวน
แล้วคุณจอมขวัญเห็นแล้วยังว่าเขาตั้งข้อหาคุณจรูญหรือยัง

เทมโปรแรลลีอาวุธออก
ทำไมมีฝรั่งแทรกเราคะอาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปหาอาจารย์ใหม่นะคะ
คุณผู้ชมคะคืออาจารย์ปรเมฆเนี่ยเขียน เฟซบุ๊ก ล่าสุดเนี่ย
คือพูดถึงทุกลักษณะรอยต่อของกระบวนการยุติธรรมนะคะ
เพราะอาจารย์พูดตั้งข้อสังเกตถามคุณ

คุณอาศัยตำรวจชั้นผู้ใหญ่เจรจาต่อรอง บีบให้ยอม
อาจารย์พูดถึงไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
คุณฟ้องศาลเป็นคดีแพ่งนะคะ

คุณอาศัยอำนาจศาลมาอายัดเงินแทน
อ่าแล้วอาจารย์ก็พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกว่า
แล้วไปเอาคนในศาลมาเป็นพยานนะคะ
จากนั้นอาจารย์ก็มาพูดถึงศาลเนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งปิดท้ายที่ที่ฉันบอกคุณผู้ชมไปต้นรายการว่า
คุณอย่าทำให้สารยุติธรรมเสียหายนะ

ทีนี้เอกสารที่หลุดออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

บรรยายถึงขั้นตอนช่วงแรกของกระบวนการยุติธรรม
เพราะว่าเอกสารที่ออกมามีการพูดถึงการรับเรื่อง
การทำสำนวน
การเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงต่างในสำนวน
และสุดท้ายของเอกสารที่ปั๊มตัวแดงว่ารับเนี่ยนะคะ
มีข้อเสนอ ให้มีคำสั่งย้ายผู้การสุทธิค่ะ

รออาจารย์ปรเมฆน่าจะใกล้ถึงแล้ว

ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวให้ย้อนกลับไปฟัง
ที่เราเคยสัมภาษณ์ท่านผู้การเอาไว้ว่าท่านให้เหตุผลอย่างไร
ในการเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้น
ของการเกิดข่าวหวยสามสิบล้านสักครู่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันมีการพยายามจะเคลียร์กันอะ

ผมไม่ทราบการเคลียร์กันทราบตั้งแต่วันแรกแล้ว
ที่ที่รู้ว่าใครเป็นคนไปขึ้นเงิน
นะครับทราบว่าพนักงานสอบสวนก็เรียกคนขึ้นเงิน
พร้อมกับคุณครูเนี่ยมาพูดคุยกัน

ผู้การแล้วตกลงคนที่เรียกคุณจรูนไปคุย
คือใครคะมีไหมคะ

ยี่สิบแปดหรือประมาณนี้แล้วไงฮะ
ที่เขาเรียกไปเผชิญหน้ากันครั้งแรกเลย
ไม่ได้ค่ะหมายถึงกันนะครับ อันนี้ไปแล้วฮะค่ะอันนี้ฟังจากเรื่องเล่านะคะ
ว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปคุย
เพื่อเคลียร์เรื่องนี้กันที่บ้านประมาณสักสองชั่วโมงได้
ใครฮะทนายความหรืออะไรยังไง
หรือพนักงานสอบสวนหรือตำรวจใคร

วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมีใคร เชิญทางครอบครัวนี้เข้าไปคุยที่บ้านบ้าง

ถามหมายถึงใครล่ะใครเชิญไหมล่ะ
ทราบไหมคะว่ามีคนพยายามจะเรียกครอบครัวคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ
อันนี้ตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะ?
ตำรวจคนไหนที่เรียกไปเคลียร์ล่ะครับ
หมายถึงตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ

ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน

เพราะว่าคุณจรูนสะดวกมาในวันนั้น
ทำไมผู้การถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะ
สพในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ?
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่า
เขาถูกเนี่ยทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงิน

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ
ก็จริงแล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ
ถ้าคุยกันได้เขาก็อยากจะให้มันจบ
โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา
เงินที่ถูกเบิกไปในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูน
เพื่อ ที่จะไกล่ เชิญ ค่ะ คุณจอมขวัญครับ คดีแบบ นี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ
คนทำสมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย

แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้

มันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ เงาความได้ของคน

คุณจรูนไม่สามารถบอกได้ว่าซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนไหน
คุณจรูนก็พูดได้อย่างเดียวว่าเขาซื้อแค่นี้
แต่ผมฟังจากข้อมูลจากทางทางครูแล้วเนี่ย
ทางครูเขาบอกว่าเขาเขาก็ซื้อโดยสั่งซื้อจาก แม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ประจำ มันต้องจำแม่น กว่านี้
และ แม่ค้าก็เก็บลอตเตอรี่เบอร์นี้ไว้ให้ให้กับเขา ค่ะ

เขาก็เก็บมาเขาก็เก็บไว้แล้วก็ปรากฏว่าถูกรางวัล ซื้อหวย
ผู้การกำลังจะบอกดิฉันว่าผู้การ
รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงหรือเปล่าคะเนี่ย

สวัสดีครับ
เราย้อนกลับไปแต่ว่าเราเอามาไม่ได้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
เพราะเราก็ได้ถามผู้การว่าผู้การตกลงเชื่อไหมว่าเป็นของใคร

เพราะจริงแล้วสูงสุดเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในสพพื้นที่

เดี๋ยวเราค่อยไปที่ท่านผู้การสุทธิมาที่อาจารย์ก่อน

อาจารย์เขียนแบบนี้อาจารย์รู้เรื่องทั้งหมดแล้วแน่นอน
อาจารย์เขียนเป็นปล้องแบบคืออาจารย์สอยทีละดอกทีละดอก

เริ่มต้นเราจะพูดเรื่องของพยานหลักฐาน
ความผิดปกติของพยานหลักฐาน
มันไม่น่าเชื่อถือเขาแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้ที่เขียนตรงนี้เนื่องจากตอนแรกของคุณครูปีชา

ไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลยนะ

เมื่อกี้เห็นบอกว่าลงประจำวันแล้วโดนย้าย

แต่ท่านผู้การบอกว่าคุณปรีชาครูปรีชาไปพบเห็นไหมเห็นไหม

เราเนี่ยก็ฟังมาทุกตอน
แล้วก็มันมันไม่ค่อยตรงกัน

เน้นที่ตำรวจฉันซื้อฉันซื้อฉันซื้อ

พอต่อมาพอต่อมา

กองปราบเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องนี้

พอเริ่มเปลี่ยนปั๊บคุณครูก็บอก
ไปที่ศาลต้องสารตัดสินเท่านั้น

พอมีข่าวว่ามีเด็กของศาลมาเป็นพยาน

ตรงนี้มันจะก่อให้เกิดความเสียหายแล้ว

เห็นจริงเห็นไม่จริงเนี่ยผมไม่ทราบ

เขาไม่ค่อยไปยุ่งกับเป็นการเป็นพยาน
ในคดียกเว้นว่า

ผู้ต้องหาหลบหนีและยิงกันในศาล
อย่างนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ศาลเป็นพยาน ค่ะ

ถ้าคนของศาลไปเบิกความ
แล้วสารเชื่อสารก็ถูกตำหนิได้ง่าย

คือโดนทั้งขึ้นทั้งร่องมันโดนทั้งขึ้นทั้งร่อง

มันเหมือนกับผมเข้าใจว่าคุณกำลังคิดว่าเอาคน
พยานคนนี้ไม่ใช่พยานที่มาตั้งแต่ต้น

มาตั้งสามสิบสี่สิบมาจนถึงตอนนี้

คนที่เคยทำงานเป็นทนายความห้าปี
แล้วทำงานอายการตั้งแต่ปีสองหกมาจนถึงปัจจุบัน
รวมแล้วอายุงานผมนี่สี่สิบปี
ส่วนคนที่พูดเกิดนี่ยังไม่รู้นะสี่สิบปี ทำงานมา สี่สิบปีเดี๋ยว ตีเลย
แล้วคนที่ผมเห็นคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นดรดรอะไรทั้งหลายเนี่ย
คุณไม่ได้อยู่ในกระบวนการคุณคิดไม่ทันหรอก
ประการที่สองนะฟังให้ชัดนะประการที่สอง
คดีนี้เป็นคดีอาญาถ้าฟ้องว่ายักยอกของตกหรือรับของโจร
แต่วันนี้ยังไม่ได้ตั้งข้อหาเลย นะครับเอาละรับคดีถูกถ้ารับคดีลงประจำวันต้องถามว่าลงยังไงเมื่อไหร่
ลงประจำวันกับการอายัดเงินเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันไหม
ถ้ายังไม่ได้ลงประจำวันแล้วไม่ไปรับเป็นคดีท่านไปอายัดเงินเนี่ยก็แปลกอยู่นะ
ทีนี้พอเรามีสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยอายัดเงินมันแปลกก็กลายเป็นมีคดีแพ่งฟ้องเอง
ดูให้ดีนะพอฟ้องคดีแพ่งปั๊บไต่สวนใช้อำนาจศาลเนี่ยยึดอายัดเงินนั้นทำไมต้องยึดซ้ำยึดซ้อนตั้งข้อสังเกต
ทำไมต้องแบบให้อายัดเงินซ้ำซ้อนในเมื่อตอนแรกถ้าบอกว่าตำรวจมีอำนาจก็ไม่เห็นต้องฟ้องแพ่งเพื่อให้สารสั่งอายัด
อันนี้อาจารย์ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า แปลกทำไมซ้อนเข้าไป ตั้งข้อสังเกตอย่างนั้น
ทีนี้ถ้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วสอบอย่างที่ว่าท่านผู้การท่านพูดตั้งแต่ทีแรกว่าเก็บของตก
ทำไมไม่ตั้งข้อหาไปเลยล่ะยักยอกของตกมันก็ยอมความได้
ความได้จ่ายตังค์ได้ก็ถอนความร้องทุกข์ก็ได้ไม่ได้เห็นมีอะไรเลย
นี่ผมตั้งข้อสังเกตนะคนเรียนกฎหมายก็ต้องบอกอย่างนี้โอเคแล้วทีนี้
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติคุณจรูนไม่ยอมดำเนินคดีมีพยานหลักฐาน สามสี่ คนดำเนินคดีไปเลย
พัวเดียวนะ คุณครูปรีชายื่นคำร้องในคดีอาญาเลยในฐานะผู้เสียหายถ้าอัยการฟ้องค่ะ
ถ้าอายการฟ้องครูปรีชาก็ยื่นคำร้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ไม่ใช่ สี่สิบสี่ ของคสชนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทับหนึ่งวิอาญาขอรับค่าเสียหายโดยคุณครูไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขอรับค่าเสียหาย
แต่ไปฟ้องเองเสียค่าธรรมเนียมนึกออกภาพไหม
ซึ่งโดยปกติในการทำคดีอาญาเนี่ยผู้เสียหายถ้าเขามั่นใจเนี่ย
เขารอรอเรียกค่าเสียหายในคดียาโดยไม่ต้องยืนฟ้องแพ่ง
แต่ถ้าคิดว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายนึงที่เอาเงินไปขึ้นเอาเงินไปใช้หมดทำยังไง

อันนี้ก็คือข้อสังเกตถูกไหมคะที่อาจารย์บอกว่าก็ใช่ไง
ถ้าบอกอายัดแล้วทำไมซ้อนเข้าไปโดยการไปฟ้องสารแพ่ง
แล้วถ้ารับเป็นคดีปั๊บเนี่ยก็เริ่มสอบสวนแล้วก็ตั้งข้อผู้ต้องหาได้
ฉันเข้าใจทุกบรรทัศน์ที่อาจารย์เขียนมา

จนถึงบรรทัศน์ก่อนสุดท้ายอย่าทำให้สารยุติธรรมเสียหาย

นี่คิดคิดไปไกลแล้วว่ามีข้อสงสัยว่าใครพยายามเข้าหา

ก็เหมือนเอาคนของศาลมาเนี่ยทำให้ศาลอึดอัดแล้วนะ
เราถ้าเราไม่รักษากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะคนตัดสินนะนะ
โอเคพนักงานสอบสวนมีบ้างเบี้ยวบ้าง
อายการมีบ้างอยากกินลาบบ้างกับเรื่องของอายการ
แต่ศาลเนี่ยต้องรักษาสถานภาพ
ถ้าเราไม่รักษาสถานภาพของกรรมการ

ผมเวลาผมสอนทนายสอนอายการ

เราต้องทำให้กรรมการเป็นที่ศรัทธาซะก่อน
อาจารย์ค่ะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ปรเมฆเขียน
คำอธิบายคือแบบนี้โอ้นี่คิดไปไกลเลย
ก็มันยาวไงมันต้องยาว

คิดไปไกลจนแทบจะเห็นหน้าคนเลย

แล้วเป็นเอกสารที่สุดท้ายแล้วมีข้อเสนอ
ให้มีการ ย้าย ผู้การ
แล้วมันหลุดไปได้ไง ได้เป็นยังไง จังหวัดกาญจนบุรี

เขาส่งกัน อ๋อเหรอว่า

คือในนี้เนี่ยมีพยานที่สำคัญอยู่หลายท่าน
แล้วก็เป็นตำรวจเป็นตำรวจที่ทำสำนวน
เป็นตำรวจที่เป็นผู้สั่งให้ทำสำนวน

ไม่ว่าจะเป็นยศร้อยตำรวจเอก

ไปถึงยศพลตำรวจตรี
แม้กระทั่งเฉียวไปพลตำรวจโท
แล้วมันสอดคล้องกับข่าวที่ออกมา
แล้วในนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อาจารย์คำว่า
คำว่าทำการสอบสวนพยานปากต่าง
ให้กลมกลืนเนี่ยแปลว่าอะไร
ทำสำนวนให้กลมกลืนคืออะไรคะ?
เพราะในนี้พูดถึงว่ามีคนสั่งให้คนทำ
ให้กลมกลืนเนี่ยคืออะไรคะ?
มันก็น่าจะทำให้มันสอดคล้องต่อเนื่องเกี่ยวพันกัน

พยานเนี่ยเมื่อเห็นคนละมุมเห็นคนละครั้งเห็นคนละหนเนี่ย

ซึ่งข้อขัดแย้งเนี่ยศาลก็ใช้คำว่าพลความ

ต้องลดพลความออกให้หมด
เอาความจริงเอาความข้อเท็จจริงให้มันตรงกันให้หมด

เคยอ่านคำพิพากษาเนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นเพียงพลความ
ไม่ถือว่าทำให้คำให้การเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะซึ่งการที่บอกว่า
ทำการสอบสวนพยานปากต่างให้กลมกลืนเนี่ย

ก็ถ้าพยานมันมากขนาดนั้นก็สงสัยอยู่แหละ

ถ้าสี่สิบคนห้าสิบคนเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเห็นในทิศทางเดียวกัน

แต่ว่าถ้าทำให้กลมกลืนก็
ทำให้ทั้งสี่สิบคนต่อเนื่องเป็นภาพจิ๊กซอให้ได้

ถ้าเขากล่าวหาอย่างนั้นนะผมก็ไม่ได้เห็นสำนวนเขาหรอก
ไม่กำลังจะบอกว่าคือเอกสารที่มันหลุดออกมา
มันมีการพูดถึงการให้ทำให้กลมกลืน
คำถามขอถามย้ำอีกครั้งอาจารย์คือ

ไม่ถือผิดปกติใช้คำว่าไม่ไม่ผิดปกติได้ไหม
ถ้าเป็นพยานจริงแล้วสอดคล้องต้องกันทั้งหมดก็โอเค
แล้วการที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขบันทึกคำให้การล่ะคะ
การเปลี่ยนแปลงบันทึกแก้ไขคำให้การเนี่ย
ถ้าสมมุติเราจะแก้ใช่ไหมจะเพิ่มใช่ไหม
ปกติแล้วพนักงานสอบสวนก็จะต้องต่อท้าย
สมมุติให้การวันที่หนึ่งต่อมาวันที่สิบจะให้การ
ก็เขาจะเขียนวันที่สิบมาพบพนักงานสอบสวนแล้วขอให้การเพิ่มเติม

ก็คือก็บันทึกไปตามลำดับเวลา ตามลำดับเวลา
ว่าวันนี้อย่างนี้ส่วนวันถัดมาแบบนี้คือ
ถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงมันจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงวันไหนและเปลี่ยนแปลงอย่างไร
แต่ถ้าไปฉีกทิ้งซะก่อนแล้วไม่แล้วเอาใบใหม่เนี่ยอันนี้ผิดแล้ว
นี่ไง นี่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ?
มีคนถามมาก่อนหน้านี้ แย่งชิงผมทั้งวันเลยวันนี้ น่ะ
กำลังจะถามว่าคำให้การที่ถูกเปลี่ยนของเก่าที่ถูกเปลี่ยนไปแล้ว
ของเก่าเนี่ยเก็บหรือทิ้งเลยต้องฉีกทิ้งไหมคะ?
ผมว่าถ้าพนักงานสอบสวนที่เขาฉลาดแล้วถ้าถูกสั่งให้เปลี่ยนเนี่ยนะ

ต่อให้ถูกสั่งให้เปลี่ยนแต่ตัวเองจะเก็บไว้

ไม่รู้ล่ะว่าไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเก็บหรือไม่เก็บ
โดยปกติพนักงานสวนก็จะทำอย่างนี้
ทีนี้ในเรื่องของการแก้ไขคำให้การ
นะคะ อย่างที่อาจารย์จริงๆนั้นได้คำตอบแล้ว
ก็คือว่าถ้าคุณแก้ไขคุณก็จะบันทึกไปตามลำดับเวลา
จะไม่มีการแก้วันที่ถูกไหมคะ ไม่มี

มันไม่เป็นไปตามที่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการสอบสวน

แล้วเรานึกได้ว่าเราเบิกผิดเราขอเบิกความใหม่

พอถึงตอนนี้ปั๊บสารบอกว่าพยานเบิกความมาแล้ว
แล้วขอกลับคำให้การเบิกความใหม่เป็นว่าค่ะ
แล้วบางครั้งศาลจะจดอากับกริยาของพยานไว้ด้วย
เพื่อให้สอดคล้องต้องกันกับคำให้การว่า

คือที่ถามมันเป็นสาระสำคัญที่ฉันไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
แต่เห็นว่ามันเกิดขึ้นในการบันทึกข้อความของเอกสารฉบับนี้
คุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเอาอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์ก็รู้แล้วใช่ไหมว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ผบตรจะแถลงว่าอะไร
อาจารย์รู้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมว่าในขบวนการมีใครบ้าง

มาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ปรเมฆค่ะตกลงจริงแล้วอาจารย์

ถามว่ารู้เนี่ยไม่รู้ผมก็คิดเอาตามเอกมโนโทจินตนาการ
โดยดูตามพยานหลักฐานที่เขาพูดถึงและความเป็นไปได้เท่านั้นเอง
แต่ว่าฟังซุ่มเสียงของผบตรเองเนี่ย แทบจะ เฉลยแทบจะเฉลยทุกสิ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะชัด

ในขณะที่ทั้งสองฝั่งอันนี้ต้องใช้คำว่าคำนี้ว่าทั้งสองฝั่ง
ยังมั่นใจว่าตัวเองคือเจ้าของและยังมั่นใจในทั้งพยานแล้วก็หลักฐานที่ตัวเองมี ครับ
คำถามก็คือว่าอาจารย์ถ้าสู้กันจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ตกลงคลิปเสียงที่ถือว่าคลิปเสียงที่ถือว่าเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ไหมคะอาจารย์

เขาไปสนับสนุนข้อเท็จจริงที่มีอยู่
ไปสนับสนุนคำให้การของพยานแต่ละคนได้
คลิปเสียงเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าพยานบุคคลไหมอาจารย์คะ
มันต้องดูว่าเราฟังเพื่ออะไร
คลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยเราบอกโดยปกติถ้าเป็นเสียงเทปเทิปอะไรเนี่ยนะ
เพราะเหตุผลก็คือว่าอย่างพระพยอมมีคนเรียนแบบกันตั้งเยอะ

เอาทำไมคลิปเสียงก็หลุดเลยสิใช้ไม่ได้เลยสิคะมันไม่หลุดทีทีเดียว
ทีนี้ถ้ามันมีกี่ตอนล่ะใครนะวันนั้นคุณฟ้าอะไรยังบอกมีตั้ง สองพันห้าร้อย ตอน
เราก็ไม่รู้นะถ้าสองพันห้าร้อยตอนที่มันมีทั้งหมด
และมันต่อเนื่องเกี่ยวพันกันตลอดระยะเวลา
แล้วถ้าเซ็ตได้ว่าอันนี้พูดวันนี้นี่พูดวันนี้นี่พูดนี้พูดนี้นี้

มันก็ฟังประกอบกันต้องบอกว่าฟังประกอบกัน
ผมอธิบายตลอดว่าพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์ลงโทษคนไม่ได้
แต่มันจะสนับสนุนข้อเท็จจริงว่า

อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่เท่านั้นเอง อ่า

ฉบับยาวทั้งหมดมันร้อยเรียงต่อกัน
เป็นเรื่องหวยสามสิบล้านนี้
แล้วมันไปในทางเดียวกัน
ช่วงเวลาตามวันตามวันนะ

ทีนี้อาจารย์ตกลงที่มีข่าวว่า
ครูและพยานฝั่งครูไปเซ็นแล้วเรียบร้อย

ถ้าเซ็นยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองก็จบ

เพราะผมไม่รู้ว่าเซ็นหรือไม่เซ็นไม่ได้เห็นเขา อ่าค่ะ
อาจารย์ในส่วนของพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าตกลงแล้ว
กองปราบกับภาคเจ็ดเนี่ยมีการส่งถึงกันไหม
เพราะเอางี้ถ้าเราเราฟังข่าวนะวันนี้
คือยังไงผลออกมาคนละคนละด้าน
พลิกคนละอย่างแน่นอน ภาคเจ็ด
ภาคเจ็ดผมผมให้เกียรติท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะ

ผมก็นั่งให้ลูกน้องไปทำแล้วมาสรุปให้ท่าน
ท่านก็เข้าใจว่าสรุปตามนั้นท่านก็ว่าตามนั้น
แต่ผู้การจังหวัดยังลงไปเคลียร์คดีนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะ
นั่นผู้การไง

นี่ผู้การไปลงเนี่ยเราก็อย่างที่ผมบอก

เอ๊ะไปลงประจำวันแล้วยังไงมันไปถึงผู้บัญชาการนะ
เราก็ยิ่งงงใหญ่เลยแล้วไปถึงผู้การภาคเจ็ด

ก็เขามาพบเรื่องลอตเตอรี่เอ๊ะแล้วตกลงมันยังไง

เมื่อกี้ท่านบอกไงท่านบอกนะฟังดูนะ
พอเขามาพบเรื่องลอตเตอรี่กันนี้ไม่เป็นปัญหา

ผมเลยผมบอกตำรวจว่าผมสอนตำรวจนะ

อาจารย์ค่ะคือโดยปกติแล้ว

แล้วไปหาตำรวจอาจจะ
เขาเรียกอะไรลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเนี่ย
เป็นเรื่องปกติปกติยังไม่ต้องถึงกับแบบ

ทำสำนวนเป็นคดีก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ถ้าเขายืนยันว่า

ตำรวจต้องรับแล้วรับเป็นคดีแล้ว
อืม

ต้องรับเป็นคดีแล้วแล้วทำไมมัน

ถ้าสมมุติคดีนี้เอาไปลงประจำวัน แล้วรู้ว่าคุณจรูนไปขึ้น
แล้วคุณครูปีชาฟ้องแพ่งเลย คุณจรูญแพ้

ปกติแต่คุณจรูนจะแพ้อะไรเพราะคุณจรูนขึ้นต้นก็ไม่รู้ซื้อที่ไหน
จำไม่ได้ซื้อกับใครแต่ ฝั่งคุณครูปีชามีพยานสามคน
ถ้าไปเบิกสารมันก็น้ำหนักมากกว่า ถูกไหม
แต่บังเอิญสอบสวนกลางก็ดีกองปราบก็ดีเข้ามาวุ่นวาย
ได้อะไรมากองอีกเยอะมันก็ไม่เป็นไปตามสเต็ปของมันแล้ว
ขออีกแบบหนึ่งค่ะอาจารย์อันนี้อย่างเราเราชาวบ้านนะคะเวลาตามข่าวเราฟังสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งมั่นใจในพยานและหลักฐานที่ตัวเองมี
และน้ำเสียงเนี่ยเรื่องของการเรื่องของการให้สัมภาษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละครั้งของแต่ละฝ่ายแล้วแต่

แต่เอาน้ำเสียงที่นะตอนนี้ทั้งสองฝั่งมั่นใจและพยานของแต่ละฝั่งก็มั่นใจ
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่อาจารย์เจอทุกคดีไหมคะ?
ว่าโอ้โหมันคือทั้งสองฝั่งมั่นใจมากทั้งคู่

อันนี้คือลีลาการต่อสู้คดี

มันเป็นลีลาการต่อสู้คดีไม่ใช่ลีลาวัชรบลนะลีลาในการต่อสู้คดี

คือเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าไปว่ากันตรงนู้น
แต่เรื่องนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ทีแรกมันต้องมีคนหนึ่งจริงคนหนึ่งเท็จ
คำถามก็คือว่าสังคมเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงไอ้คนไหนที่เท็จ
ขอโทษนะทำไมหน้าด้านเท็จอยู่ตลอด

สองคนนี้เขาต้องรู้ว่าของใคร

มันไม่เหมือนเรื่องของคุณครูที่ลื้อฟื้นคดี
คุณครูที่ลื้อฟื้นคดีเธออยู่ของเธอคนเดียว

แต่คดีนี้มันมีคนสองคน
คนหนึ่งต้องจริงอีกคนหนึ่งต้องเท็จ
ไอ้คนที่เท็จทำไมต้องเดินหน้ามาถึงขนาดนี้

อันนี้เป็นลีลาการทำคดีไหมคะ?

เพราะว่าใครนะคุณอัจฉริยะใช่ไหม
เขาบอกว่าอันนี้มันก็คือ
สิ่งที่ตำรวจขอ

ที่เขาว่ากันว่าปอทถอด

แสดงว่ามีการเมื่อกี้บอกว่าเขาเซ็นใช่ไหม

มันมีข่าวอย่างนั้นถ้าเป็นกระบวนการ

วันนี้ ไม่หมายถึงที่คลิปออกมาในสาธารณะนะ
อันนี้เป็นลีลาการทำคดีป่ะคะ

การสอบสวนเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานทุกชนิด
พิสูจน์ได้ว่าทราบพฤติการ

แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ สุดท้าย
สุดท้ายคือพอดูเอกสารนี้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ฟังจากคำให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย ครับ

ถ้าสมมุติเป็นไปตามที่เข้าใจตามทุกอย่างขมวดแล้วเนี่ย
ถ้าจะโดนคนที่อยู่ในตำแหน่งปฏิบัติการแล้วต้องแก้สำนวน
แก้คำให้การ ในเอกสารเกี่ยวกับคดีนี้เนี่ย
คนที่แก้หรือคนที่สั่งให้แก้โดนคะ
ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบพื้นฐานก็คือ
ละเว้นหนึ่งห้าเจ็ด
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติ

กลับไปแก้ไปแก้มาเนี่ยมันก็ต้องโดน
ทีนี้ถ้าโดนปั๊บคดีนี้ก็จะพลิก

อ๋อเป็นเรื่องทุจริต

มันก็จะกลายเป็นผู้สนับสนุน
มันก็ย้ายศาลย้าย

ย้ายจากศาลกาญจนบุรีเนี่ย
ไปเป็นสารปราบปรามการทุจริต

ส่วนว่าคนสั่งให้แก้กับคนที่ต้องแก้ตามนายสั่ง

ต้องว่ากันทีหลังเพราะว่าหมดเวลาหมดแล้ว

คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะว่าเรายังตามคดีใหญ่อีกหลายคดีที่ซ้อนอยู่ตอนนี้นะคะ
เรื่องของคุณป้าทุบรถเนี่ยก็ยังตามอยู่นะคะ
หวยสามสิบล้านไม่ได้ลืมคดีเสือดำนะคะ

แล้วก็ยังมีคดีของน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารนี่ไม่ได้ลืมนะคะ

หมดเวลาของรายการเดี๋ยวอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ สองทุ่มสิบสี่นาทีวันนี้